ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับแทรกเบียดมุด
มาถึงมาชนเอารถผู้หญิงคนนี้ขับอยู่เลนขวาดีๆคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิด
ขอไปฮะดูกล้องหน้ารถเนี่ยครับ นี่ เป็นเรื่องแล้วหันมามองแบบนี้
คุณผู้ชมฮะเขาทำอะไรเขาหันหัวรถมาแล้วพุ่งชนแบบนี้ครับ
หนึ่งแล้วนะ นี่ครับ พุ่งชนอีกทีสองครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเป็นคุณตกใจไหม นี่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณทรายนะครับ
เมื่อวานนี้เธอบอกเธอเลี้ยวเข้าศรีนครินทร์จะมุ่งหน้าไปขึ้นทางด่วนนะครับ
ก็ขับอยู่ในเลนตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเปิดไฟเลี้ยวทำตามกฎจราจรมาตลอด
แต่ปรากฏว่าคันนี้มุดมาเลนขวาแล้วมาเกี่ยวกับรถของเธอมาเฉียวรถของเธอ
แล้วก็หันหัวเนี่ยมาชนตึงหนึ่งแล้วก็มาชนตึงสอง
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอประเวศ
ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วด้วยนะคนก่อเหตุเนี่ยนะครับคาดว่า
น่าจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเพราะตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ส่วนรถของคุณซายนะครับมีร่องรอยถูกชน
คุณซายบอกโอ้โหเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร
แล้วคุณอย่าใช้อารมณ์ได้ไหมเวลาที่อยู่กันบนท้องถนนนี่
คือความเสียหายของรถของคุณสายครับ ค่ะ